มาดูกันต่อความน่ารักนะคะของอาเลซิ่งค่ะ

คุณแม่แพทย์เนี่ยเข้ามาแชร์ข่าวสาวสตรองทุกวันค่ะ ก็จะมาเอิงเอยน่ารัก เรซซิ่งก็มาจัดรายการกับเราด้วยเหมือนกัน นะคะแล้ววัน
ก่อนที่ฉันไปเจอเขาน่ารักจริงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้อยู่ในวัยที่กำลังเริ่มเหล่สาวแล้ว
เขินอายมีส่งจุ๊บมีทำท่าน้ายิ่งยง
นี่ขนาดคุณแม่แพทย์พาออกงานบ่อยนะ

ตอนที่มาที่ออฟฟิศไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

ดูดีดูดีไม่ต้องเขิน ไปคิดคิดคิดก่อนคิดคิดไปคิดคิดพี่เขาอะไรคิดคิด เจ้นางเขินเจ้แหละ เขินเขินเขิน ช่วงชิงนะคะ จากเลสซิ่งแล้ว อ๋อ แจ็ค เอาดีๆนะ ดูดีๆ
มีเส้นบางระหว่างน้องกลัวกับน้องเขิน เมาส์นะคะ ก็เลยต้องไปถามนะคะ คุณแม่แพทว่าจริงๆแล้วน้

สำคัญคนที่อุ้มอาเลสตลอดคนถามพูดตรง อยากรู้ว่าใคร

ผัวใหม่แพทย์หรือเปล่า เพราะว่าเห็นในทุกคลิปจริงๆเอาพูดกันภาษาชาวบ้าน แล้วก็คือ

แฟทพูดพูดหมดทุกเรื่องนะคะนางตรงๆอยู่แล้วนะคะ
ชอบสาวแบบไหนจัดไปค่ะแพทย์ค่ะ
ขวบหกเดือนนางเขินสาวเป็นแล้ว
คือตอนนี้แม่ก็สองจิตสองใจ
เขินสาวเพราะชอบสาวหรืออยากเป็นสาว

พูดง่ายชอบผู้หญิงสวยนางจะเขินนางจะแบบจับแม่ไม่ปล่อย
จัดรายการอย่างมาเจอพี่แอฟนี่เขินไหมคะ?

เขินแบบนางชอบอะ

ทุกคนก็พูดอย่างนั้นแล้วฉันต้องสอนลูกยังไงดี
พี่ผู้ชายที่ไปด้วยหลายคนชาวโซเชียลไม่รู้จักจะสงสัยว่าคือใครเอ่ย
พี่ปามนะพี่ปามเป็นคนดีมากนะคะทุกคนแล้วก็ยังโสดอยู่

แล้วโปรไฟล์ดีมากคือแพทย์กับเขาเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่เขาสิบเก้าอะ
คือเราเลี้ยงกันมาเหมือนแบบว่าเขาเป็นเด็กที่บ้านนะคะ
เขาเห็นว่าตอนนี้เราลำบากคือเห็นเราเลี้ยงลูกคนเดียวว่าง่าย
เขาก็เลยอาสามาช่วยขับรถตอนหลังนางก็ได้อีกภารกิจหนึ่งคือขับรถและเลี้ยงลูก
ต้องสงสัยว่าไม่ใช่สามีฉันแน่นอน
ไม่ใช่สามีฉันแน่นอน
ไม่ใช่คนต่อไปแน่นอนแล้วก็ยังไม่มีแน่นอนตอนนี้นะจ๊ะ

ยชัดนะคะหลายคนที่สงสัยกันอยู่บอกไปแล้ว
ใช่คนแถวบ้านแต่มาช่วยดูแลนะคะก็ว่ากันไปค่ะ